เรื่องของหมอปลาคุณผู้ชมคุณขอมาหมอปลาจัดให้เนี่ยนะคะ

เดี๋ยวทวนความจำกันใหม่นะคะเอาไปจำหน้าหมอปลาให้ได้
ที่หัวหินประจวบคิริขันญาติเนี่ยร้องไปที่หมอปลาบอกว่า
มาดูหน่อยเนี่ยหลานสาวอายุสิบสองเนี่ยอายุสิบสองเท่านั้นนะคะ
จู่วันดีคืนดีก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
แล้วก็บอกว่าหนูเนี่ยจะต้องเป็นตัวตายตัวแทน
คือเอาวิญญาณของหนูมีคนจะมาเอาวิญญาณของหนูไป
วิญญาณที่ว่าก็คือวิญญาณที่สิงในมอเตอร์ไซค์รถมือสอง
ก่อนหน้านี้เล่าย้อนกลับไปนิดหนึ่งน้าสาวของน้องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
คือน้องพัฒน์เป็นหลานชายอีกคนหนึ่งไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสอง
เสียชีวิตหลังจากนั้นญาติเองก็นำศพน้องพัฒน์ไปประกอบพิธีทางศาสนา
ในขณะที่เอารถมอเตอร์ไซคันนั้นก็คือกลับมาบ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเกิดเรื่องแปลกโดยเฉพาะหลานสาวอายุสิบสองปีนี่นะคะ
โอ้โหอยู่วันนี้คืนนี้ก็ร้องกรี๊ดกราดแบบนี้ค่ะ
นี่ถึงขั้นว่าต้องเอาพระพุทธรูปมาวางบนศีรษะ
มาวางบนหน้าอกนะเพื่อที่จะให้สิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นวิญญาณ
มาสิ่งร่างน้องออกไปจากร่างของน้อง
แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่หายนะคะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้หมอปลาลงพื้นที่ตามคำร้องขอค่ะ
หมอปลาไปถึงไปดูรถมอเตอร์ไซค์มือสองคันนี้ก่อนเลยนะคะ
ไปสัมผัสไปจับอยู่นานสองนาน
คือถ้าเกิดว่ามีพลังงานลี้ลับมีสิ่งลี้ลับ
ที่มันแฝงอยู่ในมอเตอร์ไซคันนี้

จะอ้วกเนอะ อะไรแบบนี้
แต่ปรากฏว่าหมอปลาบอกว่าอาการหาวไม่มี
น้ำตาไหลไม่มีอาการคล้ายอาเจียนไม่มี
ไม่มีเหมือนทุกครั้งที่สามารถสัมผัสวิญญาณได้
ไม่ได้มีวิญญาณอะไรตามที่มีการกล่าวอ้างหรือตั้งข้อสังเกตกัน

อะให้ญาติไปเรียกน้องผู้หญิงคนนั้นมาสิ
น้องมาเฮ้ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
จังหวะนี้พอน้องผู้หญิงคนนั้นอายุสิบสองมาเจอหน้าหมอปลา
อาการหวาดกลัวร้องไห้
หมอปลาบอกไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวใจเย็น
สัมผัสมือจะขอสัมผัสมือน้อง

นี่จังหวะนี้ค่ะจับมือแล้วนะคะ
ถ้าสัมผัสมือน้องแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามี
วิญญาณจริงหรือมีอะไรจริงหมอปลาก็จะต้องมีอาการอีกแล้ว

ใช่หาวนอนอาเจียนคลื่นไส้น้ำตาไหลแต่ปรากฏว่า นิ่งเลยนะ
ผัสน้องแล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรผิดแปลกไปจากทุกครั้งที่สัมผัสวิญญาณได้ ทีนี้คุณผู้ชมพอน้องอะเริ่มแบบคือเหมือนมีความ ครับ

ขึ้นแล้ว หมอปลาบอกให้น้องตั้งสติแล้วเริ่มละถามน้องสัมภาษณ์น้อง เนี่ยน้องบอกกับญาติญาติว่าอ๋อวิญญาณกลับไปที่จุดเกิดเหตุแล้วหมายถึงว่าวิญญาณหลานชายที่ชื่อว่าน้องพัดเนี่ยกลับไปที่จุดเกิด อืม
นี่หมอปลาต้องลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ริมถนนเพชรเกษมนะคะ

ญาติเล่าบอกว่าตอนที่น้องพัฒน์เสียชีวิต
น้องพัฒน์เดินแล้วก็อ้วกไปด้วย
หมอปลาทำทุกอย่างเพื่อความสบายใจของญาติ
เดินไปด้วยเดินสัมผัสวิญญาณ

สัมผัสไม่ได้ก็เลยถามน้องผู้หญิงคนนั้นอีกรอบหนึ่ง

เอ้า มาถึงจุดเกิดเหตุแล้ว

เชื่อว่าวิญญาณจะไม่มาเข้าสิ่งร่างน้องอีกแล้วค่ะ

เหมือนว่าเขาไม่อยากให้หมอปลาทำร้ายวิญญาณเขาด้วย

ก็ยังพอกลัวยังวาดกลัวอยู่
แต่ไม่ถึงขนาดที่ เห็นที่บ้าน

งั้นหนูกลัวหมอปลาทำไมลูกตอนอยู่ที่บ้าน

แต่ว่าเหมือนเหมือนว่าอยู่ดีมันกลัวขึ้นมาแล้วใจเต้นแรง
แต่ที่หมอ เห็นคลิปหมอเป็นห่วงโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ

หมอปลาพยายามอธิบายให้ญาติของน้องเนี่ย
เข้าใจว่าอยากให้ครอบครัวดูแลน้องอย่างใกล้ชิด

จินตนาการของเด็กค่อนข้างสูง
แล้วน้องต้องการความอบอุ่นจากครอบครัว
ครอบครัวก็ฟังกันนะคะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกลับไป

แต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้ายังไม่สบายใจ
หรือว่าน้องมีอาการแปลกก็สามารถติดต่อไปได้
นี่ค่ะหมอปลาก็มาทางสายแก้

ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
แกสร้างชื่อจากการปราบสัมภเวษี
ปราบหมอดูหมอผีอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ